เรื่องของโซชงโซเชียลนะ

โซเชียลหรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน
มันเข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้ว

การรีวิวของรีวิวสินค้า
มันเกิดขึ้นง่ายแล้วเกิดขึ้นมากมายในโลกโซเชียล
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องคนหนึ่งน่ารักมากเลย
เป็นสายรีวิวอาหารสายรีวิวขนมตัวจริงเลย
แต่ว่าวิธีการรีวิวของเขาเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนเนี่ยไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินฝอยทอง
นี่โอ้โหอันนี้เป็นรถไข่นะคะสีเหลือง
มีเป็นชาเขียว มีเป็นชาเขียว มีเป็นชาเขียวหู
อันนี้อร่อยมาก ชาเขียวค่ะ ชาเขียวค่ะ
ฝอยทองชาเขียวชาเขียว
กบกบ
นี่เป็นมิติใหม่แห่งการรีวิว คุณชนะคุณเคยทานฝอยทองชาเขียวไหม ครับ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ฝอยทองชาเขียว
มันคืออะไรฮะ ฝอยทองมันคือฝอยทองใบเตย

เขาก็เลยคิดว่าอันนี้คือฝอยทองชาเขียวกับฝอยทองไข่

ไม่น่าเหลือค่ะ เพราะว่าเหลือจากกล่องแล้ว น่าจะอร่อยจริงด้วย

ก็เลยพาไปส่องคอมเมนต์ของคนในโซเชียลกันหน่อย
บางคนเขาบอกว่าโอ้โหอนาคตเนี่ย
สายรีวิวนักรีวิวเลยนะคุณ

แล้วก็บางคนเขาบอกกลัวว่าอนาคตน้องจะเป็นเบาหวาน
รู้ไหมไอ้ฝอยทองสีเขียวของน้องเนี่ยเหลืออยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง

คือน้องจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรใบเตยหรือชาเขียว
เมนต์เขาบอกว่าเป็นการยกระดับฝอยทองกันเลยทีเดียวนะคุณนะ
หรือเอ๊ะมันอาจจะเป็นฝอยทองชาเขียวจริงหรือเปล่า
อันนี้เราจริงเราก็ไม่รู้นะ
ว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะว่าเราก็ไม่รู้รสชาติมันชาเขียวหรือเปล่า
ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับดี
บางร้านเขาอาจจะทำฝอยทองรสชาเขียวขึ้นมาก็ได้
แล้วทำฝอยทองรสชาเขียวขึ้นมาจริงอย่าลืมนะคะ

ให้เครดิตน้องด้วย น้องน่ารักน้องน่ารักจริง
คือเดี๋ยวนี้เด็กเขาก็มีวิธีการรีวิวในแบบฉบับของเขาเอง
เห็นพี่เนี่ยมีการรีวิวการกินขนมกินอาหารโชว์ ครับ
น้องที่มีโซเชียลมีเดียมีสมาร์ทโฟนเขาก็ลองทำตามดู
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมน่ารักในโลกโซเชียล

เรื่องของการรีวิวหรือว่าทดลองสินค้าผ่านทางโซเชียล

คนที่มีอายุขึ้นมาหน่อยเขาก็ทำได้เหมือนกัน
ยายก็มีรุ่นแม่เราก็มี

ถูกต้องครับโลกโซเชียลนี่มันย่อส่วน

ทำให้คนใกล้กันได้เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นนะคะ